มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดูละกันเพราะว่าหลักฐานมันคาตาคน โสดสองคนอยู่ด้วย กันไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวฟ้าผ่าเอา ค่ะอืมอืม อืม ยังไง เนี่ย เออนี่ไงคนโสด สองคน
คุณผู้ชมบอกเลยว่าคนโสดสองคนมันอยู่ด้วยกันอะไรมันจะเกิดขึ้น
เขามีคลิปนะเขาแลกไลน์กันนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขาก็ต่างคนต่างมีแฟนแหละแต่ว่าตอนนี้โสดคูณสองไปเลยจ้า
ธัญญาก็โสดแซคก็โสดเอาล่ะพ่อป้าจ๋าแม่เอ้ย
หลังเวทีนี่แหละมีคนเก็บภาพหลักฐานชัดเอาไว้เลย
ไม่รู้ว่าคู่นี้เขาซุ่มจีบกันอยู่หรือเปล่านะคุณผู้ชม
เพราะว่าดูมันสนิทสนมกลมเกี่ยวกันเหลือเกิน
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูคลิปกันชัดเลยค่ะ
สะออนสะออน

ได้ข่าวว่าเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง
ดูคุณผู้ชมค่ะแคปชั่นสนิทกันตอนไหน
ไหนฟ้า เออคุณผู้ชมค่ะมีโอบไหล่มือมือ
มือเจ้าน่ะมันไม่อยู่นิ่งเลย
ชักสงสัยแล้วคู่นี้มันยังไงยังไงคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญหนุ่มแซคชมน้องธัญญาไม่หยุด
สวยขึ้นมากสวยอีหลีอีหลอสวยแบบสเปเชียล
แบบพิเศษไปเลย อ่าเนี่ยคุณผู้ชมนิดนึงนะดิฉันเนี่ยมีหลักฐานหลักฐานมาจากใครรู้ไหม
ที่ลาล่าเขาโพสต์คลิปนี่แหละว่าแลกไลน์กัน
เอาล่ะทีนี้คู่นี้ต้องจับตามองจับตาดูดีนะว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า

หน่อไม้ไง ไม่ใช่